ถึงฝนจะตก ไม่ทันจะขาดคำฝนก็ตกลงมาแล้ว
ชุ่มฉ่ำสมเป็นหน้าฝนหน่อยคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะคะ
ก็จะได้ดีใจทำมาหากินปลูกพืชปลูกผักได้ตามสบาย
ร้านรวงที่ขายอุปกรณ์การเกษตรแบบนี้ก็ขายดิบขายดีเลยคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้า
วันนี้เนี่ยที่ไหนฝนตกกันบ้างรายงานตัวกันเข้ามาหน่อยนะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
แต่ถ้านับวันนี้พรุ่งนี้จนถึงเมื่อรืนนี้เนี่ยนะคะฝนจะลดลงค่ะ
มาจากปัจจัยอะไรเราตรวจสอบจากแผนที่ดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะ
เราก็ยังคงเห็นกลุ่มเมฆนะคะที่เกาะกลุ่มกันหนาแน่นปกคลุมบริเวณต่างๆของประเทศไทย
โดยเฉพาะตอนกลางค่ะแถบภาคใต้นะคะก็ยังคงจะเห็นกลุ่มเมฆนั้นปกคลุมอยู่อย่างหนาแน่น
แล้วก็พาดไปทางภาคตะวันออกภาคอีสานกันด้วยค่ะ
อีกหนึ่งปัจจัยนะคะก็คือเรื่องของความกดอากาศสูงรวมถึงกระแสลมค่ะ
ที่ตอนนี้นะคะหอบเอาความชื้นจากอันดามันพัดเข้ามาผ่านภาคใต้แล้วก็ตอนกลางของประเทศค่ะ
ก็จะทำให้บริเวณตอนกลางตอนบนรวมถึงตอนล่างของประเทศนั้นเกิดฝนฟ้าขนอง
จุดไหนบ้างคุณผู้ชมลองตรวจสอบจากโมเดลแผนที่อากาศตรงนี้นะคะ
เราสังเกตสีค่ะถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะคะก็จะตกปานกลาง
แต่ถ้าหากว่าเริ่มเป็นสีเขียวสีเหลืองจนไปถึงสีชมพูนั้นเรียกได้ว่าจะตกหนักเลยทีเดียว
โดยเฉพาะช่วงบ่ายช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดี
ก็เอาเป็นว่าตกที่ไหนก็แจ็คพอร์ตที่นั่นก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วย
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะ
อาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงไม่สบายได้ค่ะ
มาตรวจสอบตามรายภาคกันเลยดีกว่าค่ะ
ภาคเหนือนะคะช่วงนี้ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิไม่สูงมากนักนะคะอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดองศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคอีสานมีฝนเยอะกว่าภาคเหนือหน่อยอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ตกทั่วถึงทุกภูมิภาคเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนภาคกลางนั้นนะคะมีฝนฟ้าขนองอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
กระจายไปทั้งจังหวัดทั้งภาคเช่นเดียวกัน
ส่วนภาคตะวันออกนะคะช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นหน่อย
เพราะว่าก็จะมีฝนฟ้าขนองตกแล้วก็มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
คลื่นจะสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไปที่มีฝนฟ้าขนองจะคลื่นสูงมากถึงสามเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ตกกระจายกันไปทั่วทุกเขตค่ะแล้วแต่ว่าลมนั้นจะหอบเอาความชื้นมาพัดส่วนไหนกันบ้างนะคะ
ตรวจสอบกันแบบนี้เป็นประจำทุกเช้าและเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ